พาคุณผู้ชมไปดูชีวิตหนุ่มเซเว่นคนหนึ่งหน่อยนะคะ
ทำงานอยู่ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแถวปฐุมธานี
ทำงานเลิกดึกอะเนาะมันก็เหนื่อยล้าหน่อย

ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ไปดูเขาหน่อยสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยค่ะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปคว่ำไม่เป็นท่าเลยนะคะ
ก้าวแรกกับเขาไม่เป็นแต่หมาเป็นโดนเหยี

คือแบกรังมาสองใบเหยียบหมาเสร็จปุ๊บเอาสะดุดทะลา
รังที่ถือมาก็กลิ้งถลายแล้วก็ไปเหยียบรังตัวเองจนล้มคว่ำไปอีก
โอ้โหหมาเนี่ยเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร
แต่ตัวเขาเนี่ยมีทั้งแผลถลอกมีทั้งแผลฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
เขาบอกว่าไปทำบุญต่อเลยดีกว่า
คือหลังจากเลิกงานคือไปทำบุญต่อเลย
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปไหว้พระจะได้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตบ้าง
หมามันก็นอนของมันอยู่ดี
คือหน้าเซเว่นเนี่ย ใช่มันเปิดแอร์ไงมันก็ไปนอนตากแอร์อะไรแบบนี้ ตามร้านสะดวกซื้อมันจะเย็นนะ